กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
วันนี้นะครับผมขออนุญาตท่านประธาน
ประกอบการอภิปรายในวันนี้เลยครับ
ท่านประธานครับ วันนี้ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และอีกฐานะหนึ่งคือท่านเป็นลำตีว่าการกระทรวงกลาโหม
เรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์
สู่ การจัดซื้อเครื่องบิน
ท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจ น้ำมันแพงของแพง
และความอดหยากหิวโหยของพี่น้องประชาชน

การอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติ
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทย พศ สองพัน
ข้อกล่าวหาครับท่านประธานครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต เป็นที่ประจักษ์
ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้
ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ
ไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
ขาดภาวะความเป็นผู้นำ ที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล
เป็นผู้นำที่พิการทางความคิดยึดติดแต่อำนาจ
ไม่เคารพหลักนิติธรรม ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ใช้งบประมาณเพื่อการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ที่ไม่มีความจำเป็นต่อภารกิจของประเทศ

ผมขอเริ่มต้นที่การจัดซื้อ
เรือดำน้ำ ของกองทัพเรือ

เรือดำน้ำก็บอกว่า เป็นการจัดซื้อแบบโปรโมชั่นครับ
คือซื้อสอง ลำแต่แถมฟรีอีกหนึ่งลำ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาปี หกสิบ ครับ บิ๊กตู่การันตี
เรือดำน้ำจีนถูกสุด ซื้อสองแถมหนึ่ง คุณภาพใช้ได้
ยังตัดเพาะบอกกองทัพมีเงินน้อยนะครับ
ที่มาหนังสือพิมพ์มติชนครับ หน้าที่ห้าครับ
ท่านประธานครับ อันนี้คือราคานะครับ
ที่มีการจัดซื้อ เรือดำน้ำ ราคาดังกล่าวเนี่ย
ผมได้มาจากสัญญาที่เป็นทางการของกองทัพเรือ
นำมาให้ต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณ เรียกว่า
ดาวครับท่านประธานครับ เวลาจัดซื้อจริงครับ
ท่านประธานครับ เป็นการซื้อแบบสามลำครับ
ไม่ได้ซื้อสองแถมหนึ่งเหมือนที่ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ได้บอกว่าซื้อสองแถมหนึ่งแต่เวลาไปซื้อเขาจริงนะครับ
ซื้อทั้งสามลำ ท่านประธานครับผมมีหลักฐานนะครับ
ท่านประธานว่าทุกอย่างเนี่ยท่านประธานดูนะครับ
ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับนะครับทุกอย่างเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยราคานะครับท่านประธานครับ
ส่วนประกอบต่างเนี่ยจะคูณสามหมดครับ
เพราะว่าเป็นการจัดซื้อสามลำนะครับ ดูที่ด้านขวาสุดในข้อที่สี่ครับ
ท่านประธานครับก็คือราคาครับนะครับ นะครับ
แล้วก็ข้อที่ห้าเป็นกำไรนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
Total Cost เนี่ยในข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ จำนวน หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
หยวน หยวนนี้ก็คือเงินของประเทศจีนนะครับ
แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านหยวนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ย หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านหยวนนะครับ
ก็รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับโครงการนี้เนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้าน
นะครับราคาโดยประมาณครับท่านประธานครับแสดงให้เห็นได้ว่า
เรือดำน้ำนะครับตกลำหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
ซึ่งผิดไปจากที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ บอกกับพี่น้องประชาชน
ได้บอกกับประชาชนทั่วไปนะครับว่าเป็นการซื้อสองแถมหนึ่ง
ต่อไปครับหน้าที่หกครับ เรือดำน้ำดีเซลเนี่ย
รุ่น เอส ยี่สิบหก ที หยวนคาร์ดเนี่ย
จำนวนสามลำครับที่ กองทัพเรือไทยเนี่ย
ได้จัดซื้อจากประเทศจีน ลำที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการต่อเรือ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และมาถึงขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย โทษนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็เกิดปัญหาขึ้นก็คือว่าไม่มีเครื่องยนต์ที่จะดำเนินการก่อสร้าง
นะครับเดิมเนินการสร้างเรือดำน้ำต่อ ส่วนเรือดำน้ำ
จีนลำที่สองและลำที่สามเนี่ย มูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ย
ตั้งงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ขณะนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ได้คัดค้านไว้ไม่ให้มีการซื้อลำที่สองลำที่สาม ต่อไปครับ
นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยครับ ก็คือทางทูตเยอรมันประจำประเทศไทย
เนี่ย แจ้งว่า
ทางการจีนเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ติดต่อขอซื้อเครื่องยนต์
จากเยอรมันก่อนที่จะมีการลงนาม
ในสัญญาขายเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือไทยเลยครับ
แล้วก็บอกไทยรัฐก็ลงอีกครับ
บอกว่าจุดจบเรือดำน้ำซื้อเรือไร้เครื่องนะครับ
กองทัพเรือเดิมพันหกสิบวันชี้ชะตา

เรือดำน้ำเนี่ยส่วนประกอบนะครับ
ที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำยากที่สุดก็คือเครื่องยนต์
ซึ่งประเทศจีนเนี่ยที่สร้างเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือไทยเนี่ย
เขาทำเองไม่ได้ เขาต้องขอซื้อเครื่องนะครับ
หน้าตาเครื่องเนี่ยนะครับเป็น ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ
คราวนี้ทางรัฐบาลเยอรมันเนี่ยเขาไม่ขายเครื่องให้กับจีนครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาครับว่าไปซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่มีเครื่องยนต์
แสดงให้เห็นว่าตอนที่ไปทำสัญญาที่จะซื้อนะครับ
ไม่ได้มีความรอบครอบระมัดระวังที่จะปกป้องรักษาผลประโยชน์
ให้กับประเทศชาติเลยครับ เพียงแต่ว่าต้องการที่จะซื้อ
ต้องการจะใช้ งบประมาณนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้น
สไลด์ที่แปดครับ เส้นตายครับเก้าสิงหา หก หกห้าครับ
ก็คือ อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับท่านประธานครับ
จีนจะหาเครื่องยนต์มาจากไหนให้ครับ
เรือดำน้ำจีนเส้นตาย เก้า สิงหาหกห้า

เป็นตัวแทนจากฝ่ายจีน
ก็คือเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนที่มาขายเรือดำน้ำให้ไทยนะครับ
เพื่อแก้ปัญหาในการจัดหาเครื่องยนต์

แต่ทางกองทัพเรือครับยืนยันความต้องการเครื่องยนต์เยอรมันครับ
และขอให้ทางการจีนเนี่ยแก้ไขปัญหา ภายในหกสิบวัน
โดยมีกำหนดเส้นตายนะครับ

ซื้อเรือดำน้ำแล้วก็ไม่มีเครื่องยนต์
สร้างความเสียหายให้กับงบประมาณ
สร้างความเดือดร้อนนะครับ ให้กับหน่วยงาน

สัญญาการจัดซื้อเรือดำน้ำครับท่านประธาน
Official เนี่ยคือเป็นทางการครับ
ที่มาเนี่ยนะครับผมต้องเรียนท่านประธานครับว่า
ได้มาจากสัญญาที่กองทัพเรือเนี่ย
ท่านประธานครับสัญญาเนี่ยเขาบอกว่า
นี่ครับท่านประธานครับแสดงให้เห็นว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ในฐานะที่ท่านเป็นทั้งนายกลำตีและลำตีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ท่านต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ครับ
ท่านประธานครับ สัญญาการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ

ข้อ ห้าจุดสอง ครับท่านประธานครับ

ข้อ ห้าจุดสอง นี่ครับท่านประธานครับ

ถ้าฝ่ายจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเรือดำน้ำ

ทางการไทยครับมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาได้

แล้วเราก็จะได้สามารถเรียกร้องนะครับ
เงินจำนวนประมาณ เจ็ดพัน ล้าน
ที่เราจ่ายเป็นค่าเรือดำน้ำลำที่หนึ่งไป

ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหานะครับ
ซื้อของแพงมานะครับ

ทั้งที่สัญญาเนี่ยก็เปิดช่องนะครับที่ให้เราเนี่ย
จะยกเลิกสัญญาจะแก้ปัญหาได้
แต่ท่านในฐานะที่เป็นลำตีกระลาโหมเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าสัญญาการจัดซื้อครั้งนี้เนี่ย
เป็นทั้งสัญญานะครับ

โครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยเนี่ย
มูลค่าทั้งสิ้นครับท่านประธานครับ

ทำไมมันถึงมากมายขนาดนั้น

มันไม่ใช่ซื้อเฉพาะเรือดำน้ำสามลำ

มันจะต้องมีเรือนะครับที่จะมาเป็นเรือพี่เลี้ยงให้กับเรือดำน้ำนะครับ
ที่จะสนับสนุนเรือดำน้ำในการปฏิบัติการทางทะเล
มีท่าจอดเรือดำน้ำนะครับ
มีอุปกรณ์พวกคังอาวุธต่าง

ว่าเงิน สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านเนี่ย

เรือดำน้ำระยะที่หนึ่ง
งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท

แล้วก็มีปัญหาในการสร้างแล้วครับ

โครงการจัดหาเรืออเนกประสงค์

ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท

สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ

งบประมาณอีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท

จำนวนสองลำปีสองพันห้า

ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้จ่าย

ครับโครงการก่อสร้างท่าจอดเรือดำน้ำ
และอาคารสำนุนบริเวณท่าเรือแหลมเทียน
ฐานทัพเรือสัตหีบระยะที่หนึ่ง

งบประมาณทั้งสิ้น เก้าร้อย ล้านบาท
โครงการก่อสร้างท่าจอดเรือ
ดำน้ำฐานทัพเรือสัตหีบระยะที่สอง
งบประมาณอีกเก้าร้อยห้าสิบล้านบาท

ได้ดำเนินการใช้มีสัญญานะครับ

แต่เป็นงบผูกพันเจ็ดนะครับ
โครงการก่อสร้างโรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำ
ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
โครงการก่อสร้างอาคารทดสอบและคลังอาวุธปล่อยนำวิถี
งบประมาณอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท
โครงการก่อสร้างอาคารทดสอบ พร้อมคลังเก็บตอร์ปิโดและทุ่นระเบิด

งบประมาณอีกจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท

ทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านประธานครับ คือไทม์ไลน์ของการ ของโครงการจัดหาเรือดำน้ำสามลำครับท่านประธานครับ
ตั้งแต่หนึ่งรายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้า
เป็นไทม์ไลน์งบประมาณนะครับที่ทาง สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ก็ได้ อนุมัติงบประมาณให้ไปแล้ว
ก็ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่

ค่าโง่เรือดำน้ำครับท่านประธาน ถามบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าค่าโง่เรือดำน้ำครับ
ท่านประธานครับรูปนี้ก็คือเงินงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
เป็นโครงการนะครับท่านประธานเห็นไหมครับ ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่เก้า
ที่ผมได้เรียนท่านประธานไปนะครับว่าในงบประมาณ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเนี่ย
เอาไปทำอะไรบ้าง ท่านประธานจะเห็นนะครับว่านอกจากเรือดำน้ำสามลำแล้วเนี่ย
เนี่ยลำที่อยู่ด้านล่างนะครับตรงกลางเนี่ยท่านประธาน
ลำนี้นะครับสำหรับปฏิบัติการนะครับสนับสนุนเรือดำน้ำเนี่ย
ลำนี้ก็ประมาณหกพันกว่าล้านนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ
ก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจอดเรือคลังเก็บตอร์ปิโดต่างๆเนี่ย
ก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับขณะนี้ท่านประธานครับ
เรามีค่าโง่เรือดำน้ำเนี่ย ที่ต้องจ่ายไปทั้งสิ้นแล้วนะครับ
ล้านบาท เป็นเงินมหาศาลในภาวะที่
ประเทศกำลังเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับ
แต่เราจ่ายเงินไปแล้วปรากฏว่าไม่มีเรือดำน้ำครับ
ซึ่ง ผมต้องเรียนท่านประธานครับว่าตรงนี้เนี่ยผมขอใช้คำว่าเป็นค่าโง่ครับ
ล้านคือค่าโง่เรือดำน้ำ

ลำที่หนึ่งครับจ่ายค่าโง่ไปเรียบร้อยแล้ว

ลำที่สองกับลำที่สามยังไม่ได้ซื้อนะครับ
ถ้าซื้อไปเนี่ยความเสียหายก็ยิ่งหนักนะครับ
ประเทศชาติยิ่งเดือดร้อนนะครับ
งบประมาณก็ไม่มีเงินก็ต้องกู้เข้ามาครับ

ผมขอสรุปเรื่องค่าโง่เรือดำน้ำ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทครับท่านประธาน
ผลเอกประยุทธ์ จันโอชา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย

โครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยเนี่ย
มูลค่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
เรือดำน้ำลำแรกมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
เกิดปัญหาไม่มีเครื่องยนต์และหยุดต่อเรือ
โครงการที่เป็นส่วนสนับสนุนโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำสามลำของกองทัพเรือเนี่ย
จ่ายเงินนะครับไปแล้วเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
นี่คือค่าโง่เรือดำน้ำครับ
จ่ายเงินไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
แต่ไม่มีเรือดำน้ำศูนย์สิ้นงบประมาณแผ่นดินโดยเปล่าประโยชน์ครับ
นี่คือทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม

ต่อไปครับหน้าที่สิบห้าครับ
ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยในขณะนี้ครับ
กองทัพเรือครับ ก็ได้มีการ ขอจัดซื้อครับ
มูลค่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
ที่กองทัพเรือเนี่ย ขอต่อ กรรมธิการงบประมาณครับ
คือโครงการจัดหาอากาศยานไร้คนขับ ประจำฐานบินชายฝั่งครับ
โดยเป็นการจัดหา อากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่งจำนวนหนึ่งระบบ
ซึ่งประกอบไปด้วยอากาศยานไร้คนขับนะครับ
พร้อมระบบอุปกรณ์ที่ติดตั้งสำหรับปฏิบัติภารกิจ
และติดตั้งระบบอาวุธครับท่านประธาน

ที่กองทัพเรือเนี่ยได้มาของงบประมาณต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร
และสภาพผู้แทนรัศดรก็ได้ผ่านให้

ขอซื้อจำนวนสามลำครับท่านประธาน
ก็ปรากฏว่า ขณะนี้การดำเนินการจัดซื้อเนี่ยได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ

ที่เข้ามายื่นแข่งขันเนี่ยนะครับ
พร้อมอุปกรณ์อื่นอื่น

ราคาที่เสนอคือ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท

ราคา สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท

บริษัทที่เข้ามาเสนอและเปิดซองเนี่ย

บริษัทเดียวที่เสนอเจ็ดลำ
แล้วบริษัทนี้ชนะด้วยครับท่านประธานครับ
แต่บริษัทอื่นเนี่ยเสนอเพียงแค่สามลำ

ที โอ อาร์ เนี่ยมันมีปัญหานะครับ
เพราะอะไรครับท่านประธานครับเพราะว่า
มันจะเป็นไปได้ไงครับมันจะเสนอกันคาดเคลื่อน
ระหว่างเจ็ดลำกับสามลำอย่างเงี้ย

ที่ชนะเนี่ยก็คือยี่ห้อ

แสดงให้เห็นว่ากองทัพเรือเนี่ย
เพียงต้องการใช้งบประมาณ
โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์
และความจำเป็นอะไรเลยครับท่านประธานครับ

แล้วลำนึงเนี่ยท่านประธานมันแพงมากนะครับ

ที่ขอต่อกรรมธิการงบประมาณนะครับ

พันสี่ร้อย ล้านครับท่านประธานครับ

นะครับ บอก

ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีหกห้า

แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ

ในการตก นะครับ

ผมต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย

รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย

ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญา

ต้องไปขออนุมัติที่กระทรวงกลาโหม

เข้าไปตรวจสอบถึงความโปร่งใสครับ

ขณะนี้ อยู่ในพรบ.

กำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้

เป็นเครื่องบินลบรุ่นใหม่ล่าสุด

ห้า ท่านประธานครับ

ใหม่ล่าสุดเนี่ยผมไม่เถียงเลยครับ

กับภาวะ ทางเศรษฐกิจ
ในขณะนี้ที่พี่น้องประชาชน

ประเทศเราเนี่ยมีหนี้มหาศาล
ต้องกู้หนี้มหาศาลนะครับ

พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี

มีคุณสมบัติห้าข้อล้ำเนี่ย

นะครับ คือ
เรด้าเนี่ยไม่สามารถตรวจจับได้

บินด้วยท่วงท่าพิษดารครับ

มีความสามารถ

คุณสมบัติที่ล้ำยุคล้ำสมัย

ก็ได้มาจากเอกสารการนำเสนอ
งบประมาณปี สองพันห้า

ท่านประธานมาดูภาวะงบประมาณ

ผมก็ไปหาข้อมูลมาครับท่านประธานว่า

สำนักงานบริหารหนี้สานะ

ขณะนี้ รัฐบาลเราเนี่ย

วาย
ไม่โทษ แปดจุดเก้าหนึ่งเก้า ล้านล้านครับ แปดจุดเก้าหนึ่งเก้า ล้านล้านบาท
เป็นหนี้รัฐวิสาหกิจอีก เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ สามครับ
เป็นหนี้รัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจในภาคการเงินที่รัฐบาลค้ำประกัน
อีก สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ แล้วก็ยังมีหนี้หน่วยงานของรัฐอีก หกพันเจ็ดร้อย กับ เจ็ด ล้านบาท
ต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่าณสิ้นเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
เรารวมหนี้สาธารณะนะครับ ทั้งสิ้นเนี่ย สิบจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาท
ของประเทศในขณะนี้ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้
ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ขอ ขยายเพดานเงินกู้จากร้อยละหก
ไปเป็นร้อยละเจ็ดสิบ เพราะว่ามันผิดวินัยทางการเงินการคลังครับ
เงินที่เราได้มาเนี่ยจากการกู้เนี่ย
จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปบรรเทาความเดือดร้อน
ปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนคนเป็นโควิด ไม่มียารักษา

ในคำขอนะครับ ที่รับหลักการวาระหนึ่ง ของสภาไปนะครับ
งบประมาณทั้งสิ้น สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทครับ
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ท่านประธานครับ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านเนี่ยมาจากไหนบ้างครับ
มาจากรายได้สุทธินะครับ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท

ชดเชยการขาดดุลนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ก็มาจากเงิน หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่แหละครับที่เรากู้มาครับ
ที่มาเนี่ยของข้อมูลก็คือมาจากสำนักงบประมาณครับ

ที่บอกว่าเครื่องบินล่องหนเนี่ยนะครับ
ราคามันเนี่ย ลำหนึ่งเท่าไหร่ผมต้องเรียนท่านประธานครับ
ก็คือเป็นเครื่องบินเปล่านะครับมีตัวตัวถังนะครับ
บอดี้และเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ
ผมคิดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
บาทต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐ ก็คือเครื่องบินเปล่านะครับ
ไม่มีอาวุธนะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย ล้านบาทครับท่านประธาน
คิดสามสิบเจ็ดบาทต่อหนึ่งเหรียญเนี่ยก็จะเป็น เครื่องบินบวกระบบอาวุธ
ราคาลำละ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
นอกจากนี้ครับท่านประธานครับ สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรครับท่านประธานครับ
คือค่าใช้จ่ายในการบินครับ
จะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าดูแลรักษาทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านประธาน
ชั่วโมงหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ

เสียค่าใช้จ่ายชั่วโมงบินหนึ่งประมาณสามแสนบาทครับ
มาเนี่ย ค่าใช้จ่ายชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนบาทครับท่านประธานครับ
เพิ่มขึ้นมากกว่าสี่เท่าตัวครับ
แล้วเราจะเอาเงินงบประมาณที่ไหนครับ
มาใช้จ่ายในการฝึกบินในการที่จะเอามาใช้นะครับ
เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันแพงราคาเครื่องก็แพง
ค่าใช้จ่ายในการบินต่อละชั่วโมงก็แพงครับ

ท่านประธานครับในขณะนี้เนี่ย
ปัญหาอีกครับก็คือเงินบาทเนี่ยอ่อนค่า

เมื่อวานนี้ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ที่มาก็คือมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจครับ
บอกเงินบาทช่วงเช้าวันนี้แตะ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด บาทต่อดอลลาร์
อนค่าสุดในรอบสิบห้าปีแปดเดือน
หลังจากดอลลาร์เนี่ยมีแรงหนุนจากแนวโน้มนะครับ
ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ท่านประธานครับ ตอนที่มีการเสนอตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
สำนักงบประมาณนะครับตั้งงบประมาณอยู่ที่หนึ่งเหรียญสหรัฐเท่ากับสามสิบสองบาท
แต่ปัจจุบันครับท่านประธานครับ หนึ่งเหรียญสาม หนึ่งเหรียญสหรัฐเท่ากับ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านบาท
ซึ่งอ่อนค่าลงไปประมาณร้อยละสิบห้าครับท่านประธาน
นี่นะครับคือปัญหาว่าคุณตั้งงบประมาณไปแล้วเนี่ย
กองทัพอากาศคุณจะซื้อเครื่องบินได้ไหม
เพราะว่าราคามันแพงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านประธานครับ

คราวนี้ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวแล้วเขาจะขายให้ครับท่านประธานครับ

ไอ้เครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ล่าสุดของเขา
ขึ้นอยู่กับสภาคองเกสสหรัฐ
เขาบอกว่าขั้นตอนในการอนุมัติขายผ่านคองเกสเนี่ย
ต้องใช้เวลาอีกยี่สิบเดือนครับเป็นอย่างต่ำ
แล้วเมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ

อนุมัติเงินงบประมาณวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท
แต่ขณะเดียวกันนะครับเขาบอกว่าอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนโยบายเนี่ย
และก็ยังไม่รู้จริงว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ย
เขาจะตัดสินใจยังไงเขาจะขายให้เราไหม
แต่เราเนี่ยไปตั้งงบประมาณเรียบร้อยแล้วครับสำหรับที่จะซื้อเครื่องบินเขา
แล้วก็ด้านโฆษกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ
ยังไม่มีการยืนยันหรือแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น
จนกว่าเรื่องจะเข้าสู่สภาคองเกสของสหรัฐครับ

ท่านประธานดูครับว่าขั้นตอนนะครับ
มันยุ่งยาก แล้วก็ไม่ใช่ง่ายเลยครับ

ขึ้นอยู่กับสภาคองเกสสหรัฐครับ
ก็คือยังไม่มีความแน่นอนใดเลยนะครับ

มีนาปีหกห้าครับ ที่ฮาไวน์ครับ

พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี
ผู้บัญชาการฐานอากาศนะครับ
ได้เข้าพบ พลอากาศเอกเคนวินสบัก

มีนาหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับ

ขึ้นอยู่กับสภาคองเกสสหรัฐครับ
เขาบอกนี่มาจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์

อยู่ที่รัฐบาลอเมริกาและสภาคองเกสครับ

การขายยุทธโปรกรณ์เนี่ย

ต้องได้รับการพินาและอนุมัติจากสภาคองเกสครับ

ที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เนี่ยนำมาลงครับ
ที่ผู้บัญชาการทหารอากาศไทยเนี่ย

ก็คือพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วครับ

จากเอกสารงบประมาณของกองทัพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก

พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศ
ยืนยันต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณว่า
จำนวนสองลำมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อย ล้าน
เป็นเพียงเครื่องบินเปล่าที่ยังไม่รวมอาวุธ

เครื่องบินเนี่ยมันแพงขนาดไหนครับ
งบประมาณเราเนี่ยที่จะจัดซื้อนะครับ
คณะรัฐมนตรีอนุมัติเนี่ยให้ซื้อสี่ลำเนี่ย
แต่งบประมาณที่เราจะไปจัดซื้อเรายังไม่มีเลยครับ

แล้วสองลำก็ไม่มีอาวุธด้วยครับ

เพราะผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ว่าไอ้งบประมาณเนี่ยที่กองทัพอากาศเนี่ย

ในการบริหารงบผูกพัน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานะครับ งบปี หกสี่ ตอนนี้จะหมดงบปี หกห้า
ปีแล้วครับ เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้เลยครับ
ผมยกตัวอย่างครับว่ากองทัพอากาศเนี่ยได้เงินงบ
ประมาณไปเนี่ย ยังมีเงินค้างอยู่
ล้านบาท ตั้งแต่ปีหกสี่ครับเบิกจ่ายไม่ได้ แล้วปีสองพัน
ในรายการห้ารายการเนี่ยที่ผมจะเรียนท่านประธานเนี่ย
ก็ไม่มีการตั้งงบประมาณด้วย
เพราะว่าไม่จะซื้อจัดจ้างไม่ได้

กองทัพอากาศเนี่ยนะครับไม่มีประสิทธิภาพ

โครงการพัฒนาการปฏิบัติการ
ในห่วงอวกาศ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้าน
ตั้งแต่ปีหกสี่ครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ยังจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้เลย
ยังมีเงินค้างอยู่อีกสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาท

และปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศ
ระยะที่เจ็ด เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ปีหกสี่ครับถึงปัจจุบัน
ยังจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้
แล้วก็ยังมีเงินค้างอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านบาท

ครับ โครงการพัฒนาการป้องกันฐานที่ตั้งทางอากาศของกองทัพอากาศ เก้าร้อยสี่สิบ ล้าน
เริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับถึงปัจจุบันเนี่ย

เงินก็ยังค้างอยู่อีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านบาท

คือโครงการจัดหาทดแทน วิทยุพื้นดิน สู่อากาศนะครับ

ยังมีเงินค้างอยู่อีกสามร้อยหกสิบสี่ล้านบาท

คือโครงการปรับปรุงขีดความสามารถ
บข สิบแปดนะครับ

เริ่มตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปัจจุบันครับ

ยังมีเงินค้างอยู่อีกหนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาท

ทั้งห้ารายการนี่ครับท่านประธานครับ
ท่านการดูในตารางงบประมาณปีสองพันห้าร้อย
ก็ไม่มีการขอตั้งงบประมาณแต่อย่างใดนะครับ
แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศนะครับ

เรื่องง่ายนะครับห้ารายการเนี่ยท่านประธาน

ขนาดมีเงินมีงบประมาณไปแล้ว แล้วคุณจะไปซื้อเครื่องบินขับไล่
เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่ต้องมีขั้นตอนต่างๆมากมาย นะครับที่จะต้องผ่านสภาคองเกรสต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่ายี่สิบเดือนเนี่ย แล้วคุณจะรีบตั้งงบประมาณไปไหนครับ หน้ายี่สิบแปด ต่อไปหน้ายี่สิบเก้าครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่า
โครงการที่บอกว่า ห้าโครงการง่ายๆเนี่ยตั้งแต่งบปีหกสี่ที่กองทัพอากาศยังดำเนินการไม่ได้มีอะไรบ้าง

โครงการพัฒนาการปฏิบัติการในห้วงอวกาศ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับท่านประธานครับ
ก็คือมีการจัดซื้อดาวเทียมต่าง
การสร้างองค์ความรู้ต่อยอดและพัฒนาด้วยความยั่งยืนครับ
มีดาวเทียมนภาหนึ่งนภาสองนภาสามครับ

โครงการนี้ก็ยังดำเนินการไม่ได้

โครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศ เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ

เป็นโครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศ

ยังดำเนินการไม่ได้ครับตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้

คือโครงการพัฒนาการป้องกันฐานที่ตั้งทางอากาศของกองทัพอากาศ
ล้านบาท งบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจัดซื้อจัดจ้างได้

คือโครงการจัดหาวิทยุ พื้นดินสู่อากาศ
ล้านบาทงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้า

ระบบวิทยุควบคุมการบินของเราเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ
ด้านซ้ายสุดเนี่ยเป็นเครื่องมือเก่านะครับ

แล้วก็มาซื้อใหม่อีกทีหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปัจจุบัน

กองทัพอากาศก็ยังไม่สามารถที่จะจัดซื้อจัดจ้างซื้อใหม่ได้ครับ

แต่พอได้งบประมาณไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันครับท่านประธาน
ก็ยังดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้
นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณกองทัพอากาศครับ

กองทัพอากาศจะไม่มีงบประมาณไปพัฒนาในด้านอื่นๆ ของกองทัพอากาศอีกเป็นระยะเวลาสิบปีครับ
ท่านประธานดูครับ เอกสารเนี่ยมาจากเอกสารงบประมาณฉบับที่สามเล่มที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้า
ข้อที่สี่ครับท่านประธานครับสีเหลืองๆนะครับท่านประธาน
จะเห็นเลยครับว่างบนี้เป็นรายการงบผูกพันข้ามปีนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกองทัพอากาศก็จะมีงบผูกพันเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ผูกพัน เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยผูกพัน หกพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท
คืองบผูกพันเนี่ยของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับ
เฉลี่ยแต่ละปีเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบของงบประมาณที่กองทัพอากาศได้ในแต่ละปีครับ
ซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยได้เงินงบประมาณแต่ละปีประมาณปีละ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
เฉลี่ยร้อยละยี่สิบก็ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านครับ
กองทัพอากาศก็ไม่ต้องไปจัดหาอะไรอย่างอื่นอีกแล้วครับ
เพราะว่าเพดานเงินงบประมาณมันเต็มแล้วครับท่านประธาน
ทั้งที่กองทัพอากาศเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องจัดซื้อพวกเรด้านะครับต่าง
และพอถ้าได้เริ่มต้นซื้อลำที่หนึ่งแล้วเนี่ยท่านประธาน
กองทัพอากาศเนี่ยจะต้องตั้งงบประมาณเนี่ยต่อเนื่องครับเป็นสิบปีเพื่อซื้อให้ครบ หนึ่งฝูงจำนวนแปดลำครับ
โดยที่ยังไม่มีอาวุธนะครับงบประมาณที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปเนี่ย

ที่มาคือหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจครับ
ผมไม่เถียงครับว่าเป็นเครื่องบินลบทางยุทธศาสตร์ที่ทันสมัย
แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงครับ

หากไม่ผ่านงบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เสนอต่อปีหน้าได้
แสดงให้เห็นว่าอะไรครับท่านประธานครับ
แสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไม่จำเป็นต้องเร่งด่วนอะไรครับ

เสทอเนี่ยยังบอกว่าถ้าปีนี้ปีหกหกไม่ทันก็เสนอปีหกเจ็ดได้
ดังนั้นนะครับ ผมต้องกราบเรียนนะครับว่า
ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนเลยครับ
ให้ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
เอาเงินงบประมาณเนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่กำลังเดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจ
น้ำมันแพงของแพงนะครับ
คนขายลอตเตอรี่เนี่ยกำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
ท่านไปช่วยคนจนก่อนสิครับคนติดโควิดอีกครับ

กองทัพอากาศครับยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งงบประมาณ
ในการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เอกสารที่มาที่ผมนำกราบเรียนท่านประธานเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นเอกสารงบประมาณของกองทัพอากาศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่นำเสนอโดย ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศคนปัจจุบัน เสนอต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณครับ
เขาบอกบอกว่ายังไงครับท่านประธานครับ บอกว่า อันดับแรกนะครับ
กระบวนการในการขาย ทางทหารแก่ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เขาเรียกว่า เอฟ เอ็ม เอส ครับ Foreign Military Sale นะครับ ของสหรัฐเนี่ย
ซึ่งจะรู้ผลนะครับของการขอเสนอซื้อเกี่ยวกับราคาและแผนการผลิตนะครับ
เขาเรียกว่า พี แอนด์ เอ ครับ Price and Availability นะครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ใช่ปีนี้นะครับ
คือปีหน้าครับ ดังนั้นเนี่ย
ยังไม่มีความจำเป็นใดนะครับที่จะต้องมาตั้งงบประมาณ
ในการจัดซื้อเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ท่านประธานดูตารางดิครับไทม์ไลน์ครับ ที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ย
ได้นำเสนอต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณครับ บอกว่าสถานภาพและความก้าวหน้าฝ่ายรัฐ
ของฝ่ายสหรัฐ ในกระบวนการ เอฟ เอ็ม เอส นะครับ
ก็คือกระบวนการการขายทางทหารแก่ต่างประเทศของสหรัฐ ท่านประธานครับ
กองทัพอากาศเนี่ย เพิ่งจะขอ ราคานะครับ พี เอ เนี่ย
ไปเมื่อธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขณะเดียวกันนะครับ
เดือนมีนาคมครับ ผู้บัญชาการทหารอากาศไทยเนี่ย
เพิ่งไปพบกับผู้บัญชาการฐานอากาศสหรัฐภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
ในการที่จะไปขอซื้อเครื่องบินเขาครับ และมีกระบวนการครับ
ในการดำเนินการเนี่ยนะครับ ต่างเนี่ย
นานมากครับกว่าจะเข้ารัฐบาลอเมริกากว่าจะเห็นชอบ
แล้วต้องไปผ่านสภาคองเกรสอีกนะครับ คือแนวโน้มเนี่ยนะครับ
ที่สหรัฐจะตอบ ว่าจะขายหรือไม่ขายให้เราเนี่ย
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตั้งงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปก็ใช้ไม่ทันครับ
ไม่มีความจำเป็นใดเลยครับที่จะต้องเร่งรีบ
ในการที่จะตั้งงบประมาณครับ หน้า สามสิบเจ็ดครับ
และที่สำคัญครับไม่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันครับ
ครับขั้นตอนในการจัดซื้อจะต้องผ่านการพินาและอนุมัติ
โดยสภาคองเกสของสหรัฐต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เดือน
ถึงจะรู้ว่าจะซื้อได้หรือไม่ครับ สี่ครับ
กองทัพอากาศไม่มีประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณเลย

รายการที่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับ
ยังค้างอยู่ไม่มีการเบิกจ่ายงบประมาณอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
กระทรวงกลาโหมที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ไม่ดำเนินการอะไรไม่ดำเนินการเข้าไปตรวจสอบ
ไม่มีการดำเนินการให้ไปเร่งรัดในการใช้จ่ายงบประมาณ
เอาเงินไปกองไว้อย่างนั้นครับทั้งที่เงินเนี่ยเป็นเงินกู้มา
ครับประชาชนในขณะนี้เนี่ยติดโควิดละลอกหก
วันหนึ่งประมาณสามหมื่นคนยังไม่มียาดีๆที่จะรักษาเลยครับ
ครับ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ ของแพง น้ำมันแพง
ประชาชนตกงาน คนจนขายลอตเตอรี่เดือดร้อนไปทั่วบ้านทั่วเมือง
งบประมาณมาช่วยเหลือประชาชนก่อน ดังนั้นเนี่ย พลเอกประยุทธ์
ออกจากพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อจะได้ประหยัดงบประมาณ
และนำเงินไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังอดหยากหิวโหยในขณะนี้
พลเอกประยุทธ์สรุปนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยหนึ่งครับ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพครับ
ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์สร้างความเสียหายให้กับแผ่นดิน
มากกว่าสองหมื่นล้าน สองครับ ขาดภาวะความเป็นผู้นำ
ที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเมื่อเกิดปัญหาเรือดำน้ำ
ไม่มีเครื่องยนต์ก็ไม่กล้าบอกเลิกสัญญา
สร้างความเสียหายให้กับประเทศครับ สามครับ ไร้คุณธรรมจริยธรรมครับ
อนุมัติงบประมาณ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท
เพื่อจัดซื้อเครื่องบินลบ เอฟ สามสิบห้า เอ ใช้งบประมาณ
เพื่อการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างทั้งที่ไม่มีความจำเป็น
ต่อภารกิจของประเทศในภาวะที่ประเทศ
มีปัญหาด้านเศรษฐกิจที่รุนแรงครับและขณะนี้ผมต้องเรียนท่านประธานว่า
ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีใครเป็นภัยคุกคามกับเรานี่ครับ สถานการณ์รอบบ้าน
เราก็ไม่มีความตึงเครียดไม่มีความจำเป็นเร่งรีบอะไรที่จะต้อง
ซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ เลยครับ ดังนั้นผมถึงไม่อาจไว้วางใจ

ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ท่านควรจะเลือกอะไรครับท่านประธาน
ด้านขวามือครับ คือเครื่องบินลบ
รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ เอฟ สามสิบห้า เอ หนึ่งฝูง
จำนวนแปดลำ มูลค่าทั้งหมดนะครับ
สองหมื่นแปดพัน ล้าน คือเครื่องบินเปล่าๆที่มีอาวุธ สองหมื่นแปดพัน ล้าน
แต่ถ้าบวกอาวุธด้วยเนี่ยก็คือ สามหมื่นสี่พัน ล้าน
พลเอกประยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านดูด้านซ้ายมือเดี๋ยวครับ
ท่านดูความอดหยากหิวโหยของประชาชน
คนขายลอตเตอรี่หาเช้ากินค่ำเดือดร้อน ผมเป็นสอสอ
มาจากจังหวัดมหาสารคาม บ้านผมอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
มีคนขายลอตเตอรี่พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนครับ
ท่านแก้ปัญหาหวยแพงไม่ได้แต่ท่านเนี่ยกลับไปออกหวยดิจิตอลเนี่ย
คนเขาเดือดร้อนคนไม่มีอาชีพจะทำมาหากิน
ท่านกลับไม่ช่วย ท่านประธานครับดูสิครับ
ยุคคนไทยอดอยากหิวโหย แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
กับอนุมัติให้ไปซื้อเครื่องบินลบ เอฟ สามสิบห้า เอ
ดังนั้นผมไม่สามารถอาจไว้วางใจให้ท่านเป็นนายกลำตี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไปได้ครับขอบคุณครับ